ประชาชนกว่า เจ็ด ล้านคนนะครับที่ลงทะเบียนเพื่อขอรับผ้าผนึกตราไปรษณียากรในหลวงรัชกาลที่ เก้า ตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา
กำลังจะได้รับมอบภาพนะครับในเดือนนี้นะครับแต่ว่ามีประมาณ สามแสน รายที่ลงทะเบียนไม่ถูกต้องต้องไปรับภาพที่ไปรษณีย์ใกล้บ้านครับ
บริษัทปรายศนีย์ไทยหรือว่าปนทปล่อยคาราวานรถจักรยานยนต์นำจ่ายบัตรภาพผนึกตราไปรษณียากร
พระบรมชายลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เพื่อเตรียมนำจ่ายบัตรภาพส่งให้ถึงบ้านผู้ที่ลงทะเบียนขอรับภาพเอาไว้ทั้งสิ้น เจ็ด ล้านคนทั่วประเทศครับ
กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปรายศนีย์ไทยหรือว่าปนทก็กล่าวว่า สามารถนำจ่ายบัตรภาพได้เกือบทั้งหมดแล้วนะครับ
แต่ก็ยังเหลือบางส่วนที่ไม่สามารถนำจ่ายได้
เนื่องจากว่ามีข้อมูลของผู้ลงทะเบียนบางรายบางส่วนไม่ถูกต้อง
เช่นรหัสไปรษณีย์ซึ่งประชาชนที่ยังไม่ได้รับบัตรภาพขอให้ไปติดต่อที่ทำการไปรษณีย์ใกล้บ้านทุกแห่งครับ
ที่อยู่เพื่อจะบอกที่อยู่ที่ถูกต้องแล้วก็เราจะทำการพิมพ์แล้วก็ส่งไปให้ใหม่
ส่วนพื้นที่ภาคใต้ที่ประสบปัญหาน้ำท่วมอาจจะได้รับบัตรภาพล่าช้าบ้างนะครับ
หากสถานการณ์น้ำท่วมเริ่มคลี่คลายก็จะเริ่มนำบัตรภาพไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ลงทะเบียนทันที
คาดว่าน่าจะไม่เกินเดือนมกราคมนี้แหละครับ